ทำให้เจ้าหน้าที่ของเราได้รับบาดเจ็บสาหัส

วันนี้ผู้บัญชาการทหารบกก็เดินทางเข้าเยี่ยมอาการ

พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
วันนี้เดินทางเข้าเยี่ยมพันเอกเศรษฐพลเกรดเต็ม
เสนาธิการมณฑนทหารบกที่ สามสิบแปด
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ภายหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากการปิดล้อมตรวจค้นยาเสพติด
ที่ตำบลแม่เสนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็ถูกส่งตัวมารักษาเมื่อเช้านี้
จึงขอเข้าเยี่ยมเป็นการส่วนตัวค่ะ
ที่ได้รับรายงาน แล้วก็จับยาเสพติดได้พร้อมกับผู้ต้องหาขณะกำลังเดินทางออกจากพื้นที่โดนซุ่มนะครับ ท่านโดนเต็มๆเพราะท่านเดินหน้าเดินมาข้างหน้า โดนเข้าไปสองนัดที่ศีรษะกับที่ที่อกนะครับ อยู่ใน แทบจะว่า ขีดอันตรายมากนะครับ

ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง

แล้วก็ตอนนี้ภรรยาที่อยู่เชียงใหม่เดินทางมาแล้วนะครับก็
ดูแลทั้งทั้งหมดอะ
นอกจากนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกได้ออกหนังสือขอบคุณกองทัพอากาศ
สนับสนุนอากาศยานแล้วก็ชุดส่งกลับสายแพทย์
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพอากาศด้วยค่ะ
ขณะที่แพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแถลงว่า
คณะแพทย์ได้มีการผ่าตัดพันเอกเศรษฐพล
ซึ่งพบว่ามีบาดแผลถูกกระสุนลูกปลาย
ที่บริเวณใบหน้าศีรษะและลำตัวเป็นจำนวนมาก
โดยกระสุนได้ฝังเข้าที่ปอดซ้ายด้านล่าง
แล้วก็หัวใจห้องขวาบนค่ะซึ่งผลการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดี
คณะแพทย์ได้มีการทำการเย็บปิดบาดแผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว